เขาบอก ฟ้องเสกโลโซกระทืบทอม บีทอมบีนี่ก็คือ ชื่อนางนะคะอ่านะคะบอกว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดา พาดหัวตัวแดง ชื่อบี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยเวลาประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีเนี่ยนะคะได้เป็นโจทย์ฟ้องนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
อายุสี่สิบสองปีเป็นร็อกเกอร์ชื่อดังแล้วก็นายสหชาติหรือว่าในชาติเนี่ย
อายุสี่สิบสามปีนะฮะก็เป็นลูกน้องคนสนิทของเสก
ร่วมกันนะเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็ที่สองตามลำดับ
ในความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอันตรายแก่
ร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็ข่มขู่ผู้อื่น นั่น

โดยอายการโจทย์ระบุฟ้องความผิด
สรุปว่าจำเลยทั้งสองคนได้ร่วมกระทำความผิด
ด้วยการทำร้ายนางสาวชนกชนหรือว่าธอมบีเนี่ย
กับนางสาววิรังรองสายแสงทิพย์นะฮะ
ผู้เสียหายสาวคนสนิทแล้วก็น้องสาวของการ
น้องสาวกันเนี่ยก็คือนางวิพากรเนี่ยนะฮะ
สายแสงทิมซึ่งเป็นอดีตภรรยาของโดนทั้งคู่

โดนทั้งคู่ช้ำเลยนะฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า
โดนอะไรรู้ไหมกรามซ้ายหัก

ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์ไปเกิดที่ตรงนี้ร้านตรงไอ้แมคโดนัล

อาจนรงค์นะฮะผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความ

ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยรายงาน
ว่าเมื่อเสกโลโซแล้วก็ลูกน้องคนสนิทเนี่ย

ที่โดยวันนี้เนี่ยนะ
คุณเสกโลโซเนี่ยนะฮะกับสหชาติเนี่ย
ซึ่งได้รับการประกันตัวในขั้นสอบสวนเดินทางไปที่ศาลด้วย
ก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นสีหน้ายิ้มแย้มมีอะไรมา
มีอะไรป่ะอย่างนี้เป็นต้น

พลอก เข้าใจคำนี้ไหม?

พี่หนุ่มพี่หนุ่มเงียบมาก

คุณฉันอ่านตามข่าวค่ะ วันนี้คือจะปรณีประนอม
ไม่ไม่ต้องขึ้นศาล แต่ว่าทนายความเนี่ยก็ได้ยื่น
คำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ
ขอปล่อยชั่วคราวทั้งสองคนนะฮะ
สารพิจารณาคำร้องแล้วก็หลักทรัพย์แล้ว
มีคำสั่งอนุญาตให้ทั้งสองคนได้ประกันตัวได้โดยดี
ในในราคาประกันคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ออกมา

เมื่อกี้นี้มีคุณการเนี่ยมีการไปแถลงข่าว
แต่ล่าสุดก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์

ไม่ไปยืมเงินคนนู้นคนนี้แล้วก็เหมือนกับบอกว่า

ตอนนี้คุณกายบอกเขาตาสว่างแล้วเขาเห็นแล้วว่าอะไรถูกอะไรผิด
เขาว่าอย่างนั้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องราวของธอมเนี่ยนะฮะ
ดังนั้นก็สมควรแล้วที่จะโดนพล็อก
แต่เรื่องไม่แต่เรื่องทำร้ายร่างกายก็ก็อีกเคสหนึ่ง ใช่ไหม เราก็จะไปทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ ก็จะ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าอย่าง คือคุณคุณเสกเองผมว่าอาจจะถามว่าผิดไหมโอเคอาจจะในมุมหนึงก็อาจจะผิดนั่นแหละแต่ ถูกต้อง
ว่าเขามีเหตุผลหรืออาจจะแบบเป็นเรื่องที่
แบบเขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่าอันนี้ก็ อีก มุมหนึ่ง ถูกไหมฮะ เออ แต่จริงๆ แล้วเสกผมเคยเจอเขาเป็นคนที่แบบสุภาพมากเลยนะ พี่เคยเจอใช่ไหม เหรอ อยากเจอไหมล่ะ เดี๋ยวจะบอกให้จริงๆก็เป็นคนสุภาพนะเสก เนี่ยเ ป็นคน สุภาพแต่หลังๆผมว่าอาจจะแบบเจออะไรที่กดดันอ่าอันนี้ ก็ ไม่รู้แต่พอทำร้ายร่างกายปุ๊บก็เป็นความไง มันเป็นความอืม อื ม อื มเออไม่เคยเจอไม่เคยเจอเขา
อืมไม่เห็นไม่เห็น